ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนดีกว่าค่ะ
ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ราคาเนื้อสัตว์วันนี้ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะจ๊ะ
ไปเช็คราคาของผักกันต่อดีกว่าว่ามีราคาปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
ผักบุ้งจีนวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัมค่ะ

แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะ